ของการทำมาหากินของพ่อแม่พี่น้อง

ส่วนใหญ่ถ้าหากว่าอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำ
มันก็จะมีวิธีการหาอาหารจากแหล่งน้ำ
แล้วก็นำวัตถุดิบนั้นมาประกอบอาหาร
จะมีอะไรบ้างรวบรวมมาให้ดูแล้วจ้า
ตลอดข่าววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูวิถีการเลี้ยงชีพของชาวบ้านตามแหล่งน้ำ
ว่าแต่ชาวบ้านจะออกไปหาอะไรบ้างนั้นตามไปดูกันเลยครับ
เริ่มกันที่ชาวบ้านกลุ่มนี้เขาพากันออกมางมหอยขมเพื่อนำไปทำแกงอ่อมกันจ้า
ว้าวถึงจะดูเป็นบรรยากาศแบบบ้านๆแต่เต็มไปด้วยความสุข
คือชาวบ้านกลุ่มนี้ใช้เวลาว่างออกไปทำมาหากินตามแหล่งน้ำธรรมชาติที่มีอยู่ในหมู่บ้าน
หลักก็จะออกไปหางมหอยขมแล้วงมกันอย่างสนุกสนานเลยทีเดียว

ตัดก้นแล้วนำมาล้างน้ำให้สะอาด
เพื่อทำแกงอ่อมหอยขมนั่นเองแหละครับส่วนขั้นตอนในการทำ
เขาก็จะต้มน้ำใบย่านางให้เดือดแล้วเอาหอยใส่ไว้ในหม้อ
ตะไคร้รวมกันให้ละเอียดแล้วตักใส่หม้อพร้อมเติมน้ำปลาร้า
เพื่อความนัวนิดนึงแล้วใส่ขาและพริกกะเหลี่ยงลงไป

หอยเริ่มสุกแล้วก็จะใส่ใบชะพลูยอดผักกะแยง

เท่านี้ก็จะได้แกงอ่อมหอยขมอันแสนน่ากินน่าจุ๊บแล้วล่ะครับ
ไปต่อกันที่ชาวบ้านเขาออกมาช้อนไข่ผำหรือไข่น้ำกันจ้า
คุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเห็นลุงท่านนี้
นำกระด้งมาช้อนสีเขียวที่ลอยอยู่บนน้ำ

สิ่งนี้ก็คือไข่ผำหรือไข่น้ำ
ถือเป็นผักพื้นบ้านอีกหนึ่งชนิดที่มีขนาดเล็กที่สุด
จะกระจายเป็นแพร่อยู่บนผิวน้ำ

น้ำนิ่งเช่นบึงเมื่อช้อนไปเสร็จตามที่ใจต้องการแล้ว
เขาก็จะนำไปล้างน้ำให้สะอาดถึงค่อยนำไปทำเมนูเด็ด
นั่นก็คือแกงไข่ผำ ส่วนวิธีการทำ
เขาก็จะตำพริกแห้งพร้อมหอมหัวแดงให้ละเอียด
แล้วนำมาคั่วใส่กับหมูจากนั้นก็เทน้ำใส่เล็กน้อย
เติมผงนัวนิดใส่น้ำปลาร้าหน่อย
ถึงจะค่อยเทไข่ผำลงไปและตบท้ายด้วยต้นหอมซอย
พริกใบแมงลักและใบมะกรูดเพื่อเพิ่มความหอมให้กับแกง
เท่านี้ถือเป็นอันเสร็จสิ้นพร้อมทาน
และนี่ก็เป็นวิถีการเลี้ยงชีพของชาวบ้านตามแหล่งน้ำ
ของชาวบ้านอย่างเรียบง่ายที่เรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชม
ครั้งหน้าเราจะนำเรื่องราวอะไรมาฝากนั้นรอติดตามกันได้เลยครับ